ในช่วงเวลาที่มีหน่วยงานต่างเข้ามาดูแลช่วยเหลือคุณยายตั้งแต่เป็นข่าวใช่ไหม
มากันหลายหน่วยงานมาดูแลจะมาซ่อมบ้านให้จะทำแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น
มันมีมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามา

ฉันอยู่ตั้งแต่โตจนเคยอยู่บ้านเขายังอยู่ได้

โตมาจนอายุแปดสิบหกไม่เคยเจออย่างนี้เลย
คือมันเริ่มจากมิจฉาชีพมาแฝงตัวทำ
ทำไมถึงรู้ว่ามาแฝงตัวอยู่นะฮะ

คือมาสืบข้อมูลจนรู้ว่าคุณยายเนี่ย

บัญชีเท่าไหร่มีเงินกี่บัญชีเพราะเวลาที่เจ้าหน้าที่เข้ามาดู
เขาจะมาสำรวจตรวจสอบใช่ไหมจนจนมันรู้ข้อมูลแล้ว
มันก็เลยมาหาคุณยายเหตุการณ์เริ่มขึ้นคือ
มกราคมใช่ไหมครับ

วันนั้นเนี่ยที่มาครั้งแรกเลยมันมาสามวันนะสิบมกรา

เอาสิบมกราก่อนนะยายนะอ่าสิบมกรา

เจอทั้งสาม เจอสองคนเนี่ย ปกติ
ที่บ้านมีคุณยายสมบูรณ์คุณยายชะมดแล้วก็

เพราะว่าหลานชายมาช่วยดูแลยาย ใช่
พี่สมศักดิ์เขามากี่คน วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่สิบวันแรกเลย วันที่สิบก็
แต่ก่อนวันที่สิบผมไม่อยู่

ผู้ชายแล้ววันที่สิบเอ็ดมาสองคน
ตัวเขาเองแล้วก็ช่างอีกหนึ่งคน
ผู้ชายทั้งคู่ ทั้งผู้ใหญ่ทั้งคู่ครับ

คนที่มาบอกสร้างบ้านเขามัน

โกแต่งตัวโกเท่ ผูกไทยไหมผูกไทยไหมหรือใส่สูทแบบภาคภูมิ
อ่าคือวันที่สิบเนี่ยมามาแบบแต่งตัวดีมาอ่ามาถึง
ที่เขามาซ่อมแซมบ้านเขาไม่ได้พูดอะไร อ่าเอาวันที่สิบกันยาย
วันที่สิบเนี่ยเขามาถึงเนี่ยเขาบอกยายว่ายังไงครับ เขาก็บอกเขาจะมาซ่อมบ้านให้
แล้วก็มาขอ เขาถามว่ามีตังค์บอกว่ามีมีกิมน้อย กิมน้อยก็เอาบอกจะเก็บไว้
งั้นงั้นอย่างนี้ อ้อนวอนจะไม่ให้ก็เอาจนได้ไปสองคน
สามคนคนที่สามหกพันก็ยังเอา
แหมมันอัดอั้นนะเดี๋ยวผมช่วยเล่าให้ฟังเมื่อกี้คุยกับคุณยายมาแล้ว
สมศักดิ์ช่วยด้วยนะพี่บังเอิญช่วยด้วยคือวันที่สิบเนี่ย
มิจฉาชีพเข้ามาหาคุณยายที่บ้านที่ดำเนินสะดวกนะครับท่านผู้ชม
ครับ อ่าคือที่ตำบลสี่หมื่นใช่ไหมอำเภอดำเนินสะดวก มาถึงเนี่ย
วันนั้นครั้งแรกเลยสิบมกราคมมาถึงก็มาแสดงตัว
ว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากกระทรวงยุติธรรม บอกว่าเดี๋ยวจะมาดูแลให้
เรื่องบ้านช่องในการซ่อมแซมต่างเนี่ย แล้วฉันก็ถามเขาด้วยว่า
เออคุณเป็นหลานใครคนนะหลานนายประวิตรวงษ์สุวรรณ โอ้บอกหลานบิ๊กป้อมเลยเหรอ

วงสุวรรณจะโกหกด้วยหรือไม่
แล้วตอนนั้นยายเชื่อไหมบอกหลานประวิทย์วงสุวรรณ
เขาไม่ค่อยเชื่อทีเดียวหรอกว่าจะโกหก
ไม่เชื่อแล้วแต่เขาก็เดินสำรวจบ้านหมดเลย

หลังจากนั้นก็เลยพายาย ไปธนาคาร

ยายชะมดเข้าไปไม่ได้ไหว
เขาติดเตียงยายไปคนเดียว

ครั้งแรกคือเบิกเงินของ บัญชีพี่บังเอิญป่ะ
ไม่ได้เลิกให้ไป ไปลงชื่อ
ให้ไปธนาคาร หนึ่งแสนอะหนึ่ง
แสนบาทเนี่ยวันที่สิบมกราคมที่เบิกไปคือเล่มนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ค่ะ

ครั้งแรกสุดนะที่ผมไล่มาจาก
จากคุณเต้ขอทรของเราด้วยนะที่ไปตามเรื่องนี้ที่ราชบุรี

ก็คือวันแรกเนี่ย
มาบอกว่าเดี๋ยวจะซ่อมบ้านให้นะ

ยายเนี่ยเดี๋ยวจะได้รับเงินช่วยเหลือจากทางกระทรวงยุติธรรม

กระทรวงยุติธรรมสามแสนพมจังหวัดสองแสนแปดรวมเป็นห้าแสนแปด
แต่กว่าเงินจะเข้าเนี่ยมันช้า
ไปเดี๋ยวเอาไปเบิกเงินสดที่ยายมีออกมาก่อนดีกว่า
จะได้เอาไปซื้อเหล็กซื้อโครงสร้างซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่าง
จะได้ซ่อมบ้านไปก่อนเขาบอกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แล้วยายก็เลยไปที่ธนาคาร แล้วก็ไปเบิกเงิน
ไอ้เงินตัวนี้เอาที่หลังเอาที่หลังเวลาจะไปที่ซ่อมบ้าน
เขาบอกเขาเอาเป็นเช็คมาไปเอาที่เช็คที่ธนาคาร อ่า

ไม่นึกว่าเช็คปลอม พูด ไปพูด อีอย่าเพิ่งพูด นะเดี๋ยวเดี๋ยว

พี่บังเอิญเพราะว่าสมุดเล่มนี้เป็นของพี่บังเอิญ

ไม่ได้อยู่ค่ะอยู่อยู่กรุงเทพ

แต่ว่าเล่มนี้ตอนนั้นเปิดชื่อไว้สองคน

ผมถามกับทางธนาคารมาแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ทาง แบงค์กรุงเทพสาขาดำเนินสะดวก
ใช่ไหมซึ่งทางแบงค์เนี่ยเขาเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทางพวกมิจฉาชีพนะฮะ
อาจจะมีคำถามว่าเอ้าชื่อสองคนทำไมมิจฉาชีพพายายไปคนเดียว
แล้วให้เซ็นยายเขียนใช่ไหมเซ็นเบิกใช่ไหมลายเซ็น อ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทย เซ็น
รัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ